ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้เป็นวันเทศบาลนะคะ
แล้วก็เทศบาลนครนนทบุรีก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้
เราไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันจากรายงานค่ะ
ศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิต สวัสดีครับ กับผมนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี

เทศบาลนครนนทบุรีนั้นได้เริ่มก่อตั้งตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
จบจนถึงปัจจุบันนี้ก็แปดสิบปีพอดีนะครับ
เทศบาลนครนนทบุรีนั้นถือว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ที่ได้รับมอบอำนาจจากกระทรวงมหาดไทย

ในการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนภายในเขตเทศบาลของเรา
ให้เกิดประโยชน์สุขอย่างแท้จริง
จะเห็นได้ว่าเทศบาลนั้นจะดูแลพี่น้องประชาชนตั้งแต่แรกเกิดนะครับ

ในการปลูกสร้างอาคารการก่อสร้าง
ถนนหนทางอำนวยความสะดวกนะครับ
นอกจากนั้นดูแลด้านสิ่งแวดล้อมต่าง

จะต้องดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน

เทศบาลนครนนทบุรีนั้นถือว่า
เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ที่ได้มีความร่วมมือร่วมใจกับพี่น้องประชาชน
ชุมชน พนักงานเทศบาลนะครับ
เราทุกคนนั้นร่วมมือร่วมใจกัน
พัฒนาท้องถิ่นของเราจนมีความเจริญก้าวหน้า

เสียสละอุทิศตนคือคนเทศบาล

เราจะได้มีโอกาสดูแลพี่น้องประชาชน
อย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ

กล่าวได้ว่าการเติบโตของนครนนท์นั้น

คือการมีส่วนร่วมของประชาชนในท้องถิ่น

ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆมากมาย

เพื่อจัดทำตำแหน่งที่ตั้งบ้านเรือนให้เป็นระบบ
เนื่องจากที่อยู่อาศัยและสิ่งปลูกสร้างต่าง
เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว
เทศบาลจึงต้องเร่งจัดระเบียบระบบทะเบียนบ้านใหม่
ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล
ซึ่งในส่วนนี้จะทำให้สามารถสืบค้นสถานที่ตั้งบ้านเรือนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้คาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ทุกตำบล
เทศบาลนครนนทบุรีตระหนักถึงความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
เพื่อเป็นเครื่องมือช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการสอดส่องดูแลและติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
การติดตั้งปรับปรุงป้ายบอกเส้นทางลัด
เพื่อเพิ่มแสงสว่างบนท้องถนน ลดปัญหาการจราจร และลดปัญหาอาชญากรรมได้อีกทางหนึ่ง
การปรับปรุงระบบการระบายน้ำของเทศบาลเป็นอีกช่องทางหนึ่งตามโครงการแก้ปัญหาน้ำท่วม
โดยการจัดสร้างสถานีสูบน้ำเพิ่มเติม
เพื่อรองรับการระบายปริมาณน้ำในแต่ละพื้นที่ให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
นอกจากนี้ยังได้มีการรณรงค์ขุดลอกคูคลองกำจัดผักตบชวาและวัชพืชต่างๆ
การก่อสร้างเขื่อนกำแพงกันดินป้องกันดินริมคลองพังทลาย
รวมถึงการปรับภูมิทัศน์ทางเดินเท้าบนถนนสายต่างๆ
การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เทศบาลได้มีแนวคิดในการรณรงค์ให้ประชาชน
มาให้ความสำคัญต่อการปรับปรุงคุณภาพของลำคลองต่างในพื้นที่ของตนเอง
ช่วยกันขุดลอกคูคลองรักษาความสะอาด
โดยเทศบาลจัดโครงการคลองสวยน้ำใส
เพื่อสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมในการจัดการคุณภาพน้ำอย่างยั่งยืน

การดูแลคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ
เพื่อเตรียมความพร้อมในอนาคตที่จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
ปัจจุบันเทศบาลได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งทางเทศบาลนครนนทบุรีร่วมกับกรมอนามัยและเมืองพัทยา
ได้จัดทำร่างแผนยุทธศาสตร์เมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ
เป็นการจัดการด้านโครงสร้างพื้นฐานให้มีมาตรฐานเหมาะกับผู้สูงอายุ
การพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้มีสุขภาพกายที่ดี
การจัดตั้งกองทุนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ช่วยเหลือเด็กเรียนดีแต่ยากจนและขาดโอกาส
เป็นกองทุนที่เทศบาลจัดตั้งขึ้นจากแนวคิดของผู้ที่ได้รับเงินสวัสดิการเบี้ยยังชีพรายเดือนจากรัฐบาล
ที่ประสงค์จะมอบเงินจำนวนนี้ให้เป็นสาธารณประโยชน์ และช่วยสร้างอนาคตที่ดีให้กับเยาวชนในท้องถิ่น
โดยปัจจุบันมีผู้สูงอายุที่แจ้งความประสงค์มอบเบี้ยยังชีพเข้ากองทุนแล้วกว่า หกสิบ ราย
ด้านการจัดการศึกษา เทศบาลนครนนทบุรีมีโรงเรียนในสังกัดเทศบาล ในชื่อนครนนทวิทยาจำนวน หก แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอีก สิบเอ็ด แห่ง
ที่เปิดทำการเรียนการสอนครอบคลุมในทุกระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นก่อนอนุบาล จนถึงมัธยมศึกษาปีที่
มีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาประเภทต่าง
เข้ามาพัฒนาศักยภาพจนสามารถก้าวเข้าสู่ระดับจังหวัด

และเป็นตัวแทนในระดับทีมชาติ
ไม่ว่าจะเป็นวอเล็กบอล ฟุตบอล ฟุตซอล หรือเรือพายเป็นต้น
ในด้านวิชาการโรงเรียนนครนนท์วิทยา
สามารถผลิตนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถทัดเทียมโรงเรียนต่างๆ

นักเรียนสามารถสอบแข่งขันเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐได้หลายแห่ง
และการสอบชิงทุนไปศึกษายังต่างประเทศ เช่นประเทศญี่ปุ่น

เทศบาลได้สนับสนุนการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลนครนนทบุรี
กิจกรรมล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้าเสริมมงคลชีวิต
เพื่อส่งเสริมให้สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
โบราณสถานโบราณวัตถุได้รับการดูแลให้อยู่คู่บ้านคู่เมือง
เศรษฐกิจในชุมชนได้มีการกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายซื้อสินค้า
ส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชน
ทั้งยังมีกิจกรรมด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี การจัดกิจกรรมในช่วงเทศกาลต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นประเพณีเข้าพรรษา ประเพณีสงกรานต์ โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน
โครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติเป็นต้น
ด้านการจัดระเบียบเมืองเพื่อให้เกิดความสวยงาม ความสะอาด นครนนท์เมืองสะอาด
ทั้งการจัดเก็บขยะเป็นเวลา การวางระบบการจัดเก็บขยะให้รวดเร็ว
เจ้าหน้าที่จะต้องเก็บและกวาดถนนสายหลักให้แล้วเสร็จก่อนเวลา หกนาฬิกา
การจัดหารถขยะขนาดเล็กเพื่อจะได้สามารถเข้าปฏิบัติงานตามตรอกซอยเล็กได้
การปรับปรุงพื้นที่ขายและจัดระเบียบตลาดสดเทศบาล
การจัดระเบียบผู้ค้าบริเวณทางเท้าถนนงามวงวาน ร่วมกับสำนักงานแขวงการทางนนทบุรี
นอกจากนี้ยังได้จัดโครงการพี่ช่วยน้องชาวท้องถิ่น
ซึ่งเป็นการมอบยานพาหนะที่ไม่ใช้ให้กับท้องถิ่นที่มีงบประมาณจำกัด
โดยดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อย คัน
แม้ว่าเทศบาลนครนนทบุรีจะก่อกำเนิดมากว่า แปดสิบ ปีแล้ว
แต่เทศบาลก็ยังคงพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนิ่ง
ด้วยกำลังกายกำลังใจ ความมุ่งมั่นตั้งใจของพวกเราชาวเทศบาล
ที่อยากเห็นท้องถิ่นของเราก้าวสู่ความเป็นเมืองน่าอยู่
อย่างไรก็ดีการพัฒนาเมืองจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น
การร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบ และร่วมรับผิดชอบ
เราจึงจะเป็นท้องถิ่นที่มั่นคง ชุมชนเข้มแข็งตลอดไป
และจะถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกหลานต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด
ดังเช่นคำขวัญที่ชาวเทศบาลนครนนทบุรีทุกคนยึดมั่นอยู่ในใจเสมอว่า
เสียสละอุทิศตนคือคนเทศบาล